ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ในช่วงเมื่อวานก่อนเขามีฝนตกลมแรง
เนื่องจากมีพายุพัดเข้าค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ทำให้ผนังของอาคารอาคารนึงเนี่ยพังถล่ม
แล้วก็ไปทับร่างของเด็กอนุบาลทับไปห้าคน
เสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บไปสี่คน
ล่าสุดต้องมีการสั่งปิดโรงเรียนเพื่อตรวจสอบเป็นเวลาหกสิบวัน
แต่ว่าไปดูบริการเรื่องของ
งานศพของน้องที่เสียชีวิตกันก่อนนะครับ
นายภัยศาลสุราสาซึ่งเป็นพ่อของน้องที่เสียชีวิต
พร้อมกับภรรยาญาติพี่น้องผู้บริหารโรงเรียนเพื่อนของน้อง
มีการนำศพของเด็กหญิงสุชาดาสุราสาหรือว่าน้องชาดาอายุเพียงสี่ขวบ
ซึ่งเสียชีวิตจากการถูกแผ่นคอนกรีตในอาคารของโรงเรียน
ถูกพายุพัดพังถล่มทับร่างจนเสียชีวิตคาที่ช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีการนำ
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลนะท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของทุกๆคนเสียงร้องไห้เนี่ยระงมดังทั่วศาลาเลยครับ ขณะเดียวกันนายสมศักดิ์จังตระกูลจังตระกุลนะฮะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็เข้ามาที่งานแล้วก็เข้าไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องชาดา
กับเงินจำนวนหนึ่งไปมอบให้กับครอบครัวของน้องชาดาเพื่อร่วมทำบุญด้วย นายไพศาลซึ่งเป็นพ่อของน้องชาดา
บอกว่า ลูกสาวเนี่ยเป็นลูกสาวคนแรกและคนเดียว ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถออกจากที่ทำงาน
เพื่อไปรับลูกสาวกลับบ้าน ถึงโรงเรียนปรากฏว่าฝนตกลมแรงมาก
เกรงว่าจะขับรถกลับบ้านแล้วมันอันตรายก็พาลูกสาวกลับเข้าไปในโถงของอาคารเรียน
ตอนนั้นกำลังจะพาลูกสาวเดินไปเล่นของเล่น มือขวาถือกระเป๋าให้ลูก
มือซ้ายก็จุงมือลูกเดินไปประมาณสักสามก้าวเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นพอดี
ตัวเขาก็ล้มเพราะบาดเจ็บลูกเองก็ถูกทับเหมือนกัน
แล้วพอไปดูเสียชีวิตเลย
คือน้องเนี่ยโดนทับเข้าไปที่หัวกับที่ขา นะฮะซึ่งมันหนักมากนะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เจ้าของโรงเรียนและผู้บริหารรวมทั้งคุณครูก็มาช่วยเหลือนะครับ
เหมือนเป็นคนในครอบครัวซึ่งครอบครัวต่างต่างพอใจ
ขณะเดียวกันก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกโรงเรียนทุกสถานที่ที่มีการก่อสร้าง
ต้องดูแลเรื่องของโครงสร้างอาคารให้ดีเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ต้องมีคนมาสูญเสียคนรักไปแบบนี้
ส่วนงานศพของน้องนั้นก็จะมีพิธีเผาในช่วงบ่ายสามของวันศุกร์ที่จะถึงนี้
นะครับและอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า ทางจังหวัดสั่งปิดโรงเรียนนี้เป็นเวลาหกสิบวัน
ตรวจสอบโครงสร้างว่าเขาก่อสร้างมาถูกแบรนด์ที่มีการขอไว้หรือไม่
หรือมีการต่อเติมโดยที่ไม่มีการขออนุญาตด้วย